คุณผู้ชมครับหลังจากกระทรวงการคลังมีการแถลงไปเมื่อเช้านี้
คนก็ตื่นเต้นแล้วก็เตรียมไปช้อปปิ้งกันนะครับ
เรามีการส่งทีมข่าวของเราไปลงพื้นที่สำรวจบรรยากาศของการจับจ่าย
ซื้อสินค้าของประชาชนทันทีหลังมีการแถลงข่าวนะครับ
ติดตามได้กับคุณอัญชรีสิริมั่วผู้สื่อข่าวของเรา
วันนี้เป็นวันแรกของการใช้มาตรการลดหย่อนภาษีช้อปปิ้ง
ที่ลดสูงสุดถึงร้อยละสามสิบห้านะคะวงเงินไม่เกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทค่ะ
ตั้งแต่ช่วงเช้ามีประชาชนเข้ามาใช้บริการกันอย่างคึกคักค่ะ
โดยการเตรียมสินค้าเข้ามาร่วมรายการมากกว่าพันรายการค่ะ
ประชาชนทยอยเข้ามาช้อปปิ้งในห้างสรรพสินค้า
หลังเปิดให้บริการมาตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาที
เพื่อซื้อสินค้าโดยเฉพาะของขวัญปีใหม่ที่นำมาร่วมรายการนับพันรายการค่ะ
ขณะที่ประชาชนที่เข้ามาช้อปปิ้งบอกว่าจะใช้โอกาสนี้ซื้อสินค้ามากขึ้น
ของขวัญปีใหม่และเสื้อผ้าแฟชั่นจากเดิมที่ต้องซื้อเป็นประจำทุกปี
ปีนี้ก็อาจจะซื้อมากขึ้นกว่าเดิมค่ะ
มองว่ามาตรการนี้จะเป็นการสร้างแรงจูงใจให้กับลูกค้าเข้ามาจับจ่ายกันมากขึ้น
มูลค่าการใช้จ่ายต่อบินคาดว่าจะเพิ่มขึ้นตามไปด้วยค่ะ
โดยภาพรวมคาดว่าจะทำให้บรรยากาศการจับจ่ายคึกคักมากยิ่งขึ้น
นอกจากนี้นะคะห้างเดอร์มอลยังได้เพิ่มแคมเปญฉลองปีใหม่
คือการเพิ่มส่วนลดให้กับลูกค้าอีกร้อยละ

ทำให้สินค้าที่ลดราคาอยู่แล้ว
ซึ่งประชาชนจะสามารถประหยัดค่าใช้จ่ายได้มากขึ้นค่ะ
ภาษีมากขึ้นค่ะ จากเดิมเคยมีอยู่ เจ็ด จุดเป็น สิบสอง จุดนะคะ เพราะคาดว่าจะมีคนมาใช้บริการกันมากกว่าช่วงเวลาปกติค่ะ
สำหรับมาตรการนี้นะคะมีเวลาจำกัดค่ะ

เริ่มตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้ค่ะ
อัญชลีสิริมั่วข่าวไทยรัฐทีวี
ว่าช่วงหลังเลิกงานวันนี้

เฉพาะเสาร์อาทิตย์นี้เป็นวันหยุดพอดีครับ

สุราหรือว่าเป็นน้ำมันเชื้อเพลิง
ไม่สามารถนำใบเสร็จตรงนั้นไปลดหย่อนภาษีได้
ย้ำว่าเป็นสินค้าบริการต่าง
ผู้ให้บริการนั้นไปจดทะเบียน
เป็นภาษีเอาไว้กับรัฐบาลนั่นเองนะครับ